คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เป็นที่แน่นอนแล้วนะคะว่า

นายกเมื่อวานนี้ไปทำพิธีรับมอบเรียบร้อย

แล้วก็เป็นที่แน่นอนกว่านั้นคือ
นายกรัฐมนตรีจะเป็นคนแรกของประเทศไทยนะคะ
ที่จะได้ปักเข็มวัคซีนเนี่ยลงสู่แขนคือวันอาทิตย์นี้นะคะ
คนที่สองก็จะเป็นหมอหนูคุณอนุทินชาญวิรากูล
คะ ครับก็ถือว่าเหมาะสมแล้วครับ
ค่ะ แล้วเมื่อไหร่จะถึงคิวเราอะจะฉีดไหม จะฉีดไหมถ้าเขาให้ฉีด อืม อืม
ถ้ามันโอเคว่ามันปลอดภัยออยรับรอง
ทุกคนยอมรับผมก็พร้อมฉีด
พี่เบิร์ดฉีดไหมคะ ฉีดครับฉีดฉีดนะฮะ

แล้วก็ปลายปีธันวาเราจะเปิดประเทศแล้วนะ
อ่า สงสัยพวกเราจะอยู่ในกลุ่มซีโนแวค
เพราะอายุเราอยู่ในเกณฑ์นั้น
อันนี้ของพี่เบิร์ตหรือเปล่า อันนี้ของพี่เออปุ้ยว่าน่าจะเป็นของพี่
ยังไม่ถึงนะฮะเดี๋ยวหลังจอเจอกัน
คุณผู้ชมฮะมาเรื่องไอ้วัคซีนโควิดสิบเก้าล็อตแรกนี่แหละ

แล้วก็ผู้มีโรคประจำตัวแล้วก็คนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงสูงนะครับ

นี่แหละครับเมื่อวานภาพนี้ถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์
นะฮะสำหรับเรื่องของโรคติดต่อครั้งใหญ่ของโลกของประเทศไทย
มาถึงประเทศไทยเมื่อช่วงสายของเมื่อวานนี้
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
คุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
บุคลากรทางการแพทย์คนสำคัญสำคัญ
เข้ารับมอบวัคซีนจากนายหยางซิน
ท่านเป็นอุปทูตรักษาการแทนเอกอัครราชทูตจีน
ประจำประเทศไทยด้วยตัวเองเลยนะครับแล้วก็ถ่ายรูปกับขวดวัคซีนจำลอง
โอ้โหเมื่อวานมีดราม่า

มันต้องเก็บไว้ที่สององศาถึงแปดองศาเซลเซียสนะ

บางส่วนก็บอกว่าเอ๊ะท่านทำไมเอาของปลอมมาถือ

ถ้าเอาของจริงมาถือมันก็ใช้ไม่ได้สิ

ต้องเข้าสู่ห้องควบคุมอุณหภูมิ

ทั้งหมดเนี่ยจะถูกไปเก็บที่

ยา นะครับ ใช่

ที่ผมบอกไง คือแอบมา แอบมาส่งล็อตแรกมาถึงในวันเดียวกันเหมือนกันทำไมต้องแอบมาครับ
มันเป็นเหตุผลทางด้านการผลิต
และเหตุผลทางด้านการส่งของ
ที่จะมาจากทางยุโรปเขา

เดี๋ยวมันจะมีเรื่องของการเข้าไป

ฉันก็อยากได้ฉันก็จะสั่งอะไรแบบนี้
เขาก็เลยไม่บอกที่มาที่ไป
ยุโรปเนี่ยเขาอยากให้ฝากฝั่งเขาได้
มีการควบคุมในการที่จะส่งออก
คนที่ยิ้มกว้างที่สุดเมื่อวานนี้เป็นใคร
ใครคะ คุณอนุทินสิครับ
คุณอนุทินเนี่ยนะฮะไปดูที่นี่แหละครับ

คลังควบคุมอุณหภูมิที่ย่านบางนา

รัฐบาลมีนโยบายฉีดวัคซีนให้กับทุกคน
ในประเทศไทยฟรีนะครับ

เพื่อสร้างระบบป้องกันโรคให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น

แล้วก็กระจายไปตามโรงพยาบาลต่าง
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์

ซึ่งวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หรือว่า
รายงานข่าวล่าสุดนะครับว่าอาจจะเป็น

นายกรัฐมนตรีจะไปที่สถาบันบำราชนราดูล

เป็นคนแรกของประเทศไทยครับ
ขณะที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับ

และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข

ที่ท่านทำงานหนักเนี่ยนะครับท่านจะได้ฉีดก่อน

ถึงพฤษภาคม สอง ล้านโดสครับ

พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด

กรุงเทพมหานครฝั่งตะวันตกปฐุมธานี

นะฮะก็เป็นพื้นที่ที่

พื้นที่ควบคุมคือกลุ่มที่สาม

นครปฐมสมุทรสงครามราชบุรี

นะฮะแม่สอดเนี่ยมันติดเชื้อกันอยู่
ส่วนอื่นนครปฐมสมุทรสงครามราชบุรีเนี่ย

แนวกันชนเนี่ยก็คือได้ฉีดก่อนใช่ไหมคะ

พื้นที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจและก็สังคม
เช่นคือพวกจังหวัดท่องเที่ยวนะคุณผู้ชม
ชนบุรีเกาะสมุยสุราชธานี

ให้กับบุคลากรของโรงพยาบาล

เอ้า คือ

มันอยู่ที่กลไกช่วงอายุของท่านนะครับ

ฉันอยากจะเขาเรียกอะไรอะ

คุณหมอบอกว่าคุณจะเอาเชื้อไปเข้าตัวทำไม

ที่เอามาสกัดแล้วนะครับ

ระยะห่างอันนี้สำคัญรู้เอาไว้หน่อยก็ดี
ต้องฉีดอีกโดสหนึ่งห่างออกไป

ใกล้เข้ามาหน่อย สองถึงสี่ สัปดาห์ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของข้อมูลวัคซีน
ที่เราจะร่วมกันสร้างภูมิคุ้มกัน

มันมาแล้วครับเราน่าจะสบายใจได้เปราะหนึ่งนะ

แล้วก็จะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจของไทยด้วย